ดูคลิปนี้นะคะถูกโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เองที่นครปฐมนะคะ
เป็นคลิปที่ต้องเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของการข้ามถนนโดยเฉพาะเด็ก

พี่ชายข้ามถนนจะไปซื้อขนม
น้องก็เลยเห็นพี่ข้ามก็ข้ามตามไม่ทันมอง
โอ้โหจักรยานยนต์มาชนเลยเดี๋ยวดูภาพนะคะ

สีแดงกำลังจะตามไปแล้วก็ไม่ทันได้มองแหละอืม
มองคงมองแต่พี่ข้ามไปแล้วอะไรแบบนี้
ที่ตำบลภาษีเจริญอำเภอบางเลน

นี่ก็มีเด็กนักเรียนข้างหลังก็คงทยอยเดินข้ามไปข้ามมา
ใช่คือเหมือนกำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะ
แต่สองคนนี้พี่น้องกันคู่นี้คือเขามาจากบ้าน
กำลังจะไปโรงเรียนแต่ฝั่งตรงข้ามถนนเป็นร้านค้า

พี่ชายข้ามไปก่อนน้องชายวิ่งตามรถจักรยานยนต์
กำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียนเหมือนกัน
ครับก็พุ่งชนคนน้องก็ล้มไปกับพื้นนะคะ
โอ้โห ใช่ นอนอยู่กลางถนนเลย
มือแบบเกร็งเลยอะครับเนี่ยค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์นายอัศนีหมึงประเสริฐ
เป็นคนเห็นแล้วก็ช่วยพาเด็กส่งโรงพยาบาล
เขาเล่าให้ฟังว่าเจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน
เด็กที่อยู่ในคลิปชื่อว่าน้องพาคิน
น้องรีบข้ามถนนตามพี่ชายไป

ถูกรถจักรยานยนต์ชนเข้าเต็มเต็มเลยนะคะ
นายอัศนียืนยันว่ารถคันที่ชนไม่ได้ขี่มาเร็ว
ขี่มาด้วยความเร็วแบบปกติมาก
เพราะว่าเขาก็มีลูกซ้อนมาด้วยสองคนนะคะ
แต่คิดว่าคงเบรกไม่ทันจริง
เพราะว่าน้องพาคินวิ่งข้ามถนนแบบตัดหน้าในระยะประชันชิดมาก
เจอมอเตอร์ไซค์กับเด็กชนกันตรงนี้ครับผม
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็กำลังจะไปทำงาน
แต่แวะมาส่งไปส่งนักเรียนที่โรงเรียนก่อน
แล้วเด็กสองคนมากันสามคน

สองคนสามคนโตวิ่งข้ามถนนไป
คนที่สองก็วิ่งตามคนโตไป

เขาชนแล้วเขาจอดดูไหมหรือว่า
จอดครับจอดก็แต่รถเขาไม่ล้มนะครับ
ถ้าเกิดรถเขาล้มก็ลูกเขาก็เจ็บด้วยอีกสองครับผม
พอจอดเสร็จก็เขาก็วิ่งมา

แต่เราไม่ได้อุ้มเรารีบวิ่งไปฟ้ากุญแจรถก่อน

ขึ้นรถเราแล้วเราก็ขับพาไปโรงพยาบาลครับ

ไปที่บ้านของเด็กชายที่ถูกรถชนในภาพนะครับ
น้องพาคินอยู่ปสองนะฮะไปเจอคุณย่า
คุณย่าบอกว่าตอนเกิดเหตุย่าก็ไม่รู้เรื่องหรอก

ตอนนี้คุยกับคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว
คู่กรณีก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
เรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนค่าเยียวยาค่าทำขวัญอะไรก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าหลานปลอดภัยก็ดีใจแล้ว
ไม่ได้เล่าย่าก็ไม่ได้มัวแต่ห่วงหลานก็ไม่ได้ถามเขาเลย
ตอนแรกเขากลัวเป็นเลือดเลือดข้างอยู่ว่ามันไม่แตกมันปูดบวมแล้วก็
เขาสลบไปด้วยเห็นหมอลงไว้ในใบรับรองแพทย์

ไม่รู้ แล้วตัวคุณย่าเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับทาง ไม่ได้ติดใจ เพราะว่าขอแค่หลานปลอดภัยไม่เป็นอะไรเยอะแค่นั้นพอแล้ว
น้องพาคินตอนนี้ก็อาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ
ก็มีศีรษะบวมนิดหน่อยมีรอยแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยนะครับ
ก็เดินเหินได้ปกติ รอหายดีก็ไปโรงเรียนนะครับ
พาคินหรือว่าเด็กก็จำเอาไว้ข้ามถนนเนี่ยผมจำได้
โอ้โหคุณครูสอนตั้งแต่เด็กจำขึ้นใจ

ถ้าเป็นไปได้ก็ดูขวาอีกสักทีด้วยแล้วค่อยข้ามนะครับ